ค่ะคุณผู้ชมแหมต้องอ่านข่าวแบบรับไหมเนี่ย

คนแรกเลยนะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครที่มีทีมงานออนไลน์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
แต่ที่แน่ๆล่าสุดค่ะคุณชัชชาติจับจังหวัดเพลงแรปสรุปเนื้อหาสองร้อยนโยบายในสองนาที
รัวอย่างเร็วแทบฟังไม่ทันนะคะ
เป็นกลยุทธ์การหาเสียงบนโลกออนไลน์ที่เข้าถึงประชาชนชาวกรุงเทพ
โดยเฉพาะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก
อยากฟังไหมอยากลองไหม อยากลองได้ฟังค่ะ ทำเพื่อกรุงเทพเราไม่ล้าทั้งสองและข้อชัดชัดมาแต่เป็นจริงและพวกเราไม่ได้ขิงขอทุกคนอย่าเพิ่งอึ้งได้เรื่องจริงไม่ได้หลอกเราต้องพูดกัน

ไม่ถึงครึ่งเลย เฮ้ยไม่ไหวแล้วครับ โอ้โหนี่ค่ะเป็นกลยุทธ์ที่โดนใจวัยรุ่น
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก

ไม่ต่างจากแรปเปอร์สกลทีครับ

พัทยกุลเนี่ยเอาใจวัยรุ่นด้วยกัน
เหมือนกันฮะร้องเองแรปเองเลย
เสนอนโยบายและความพร้อมแก้ไขปัญหาต่างในกรุงเทพ
และขออาสาเป็นผู้พัฒนาพื้นที่ให้ดีขึ้น

กรุงเทพดีกว่านี้ได้

โอ้โห ดูอีกทีมหนึ่งคุณผู้ชม
ถ้าจะมาเบอร์นี้แล้วต้องจัดด้วยค่ะ
ส่งเพลงแรปเปอร์ออกมาสู้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพลงแรปนะคะคือพักไทยสร้างไทยเปิดตัว
เพลงแรปหาเสียงสิทาสร้างไทย
มีการใส่เนื้อหานโยบาย สิบเอ็ด ด้านของผู้พันปุ่นนะคะ
ชูพลังคนรุ่นใหม่เปลี่ยนกรุงเทพ
ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียม

หาทุกๆ ครั้งที่ก้าวออกจากบ้านครับ อย่าเก็บไว้คนเดียวฮะมาบอกเราหน่อยมาบอกว่าที่ผู้ว่ากทมกันหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปนะวิดีโอข้อความอะไรก็ได้หมดเลย ค่ะ
ครับในโซเชียลมีเดียของตัวเอง พอคุณผู้ชมโพสต์แล้วติดแฮชแท็กให้ด้วยแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานคร
มาร่วมส่งปัญหาถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกันนะครับ
ผมลองดูแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครเยอะมาก
ทั้งปัญหาทางเท้าทั้งสายสื่อสารขยะอะไรเต็มไปหมดเลย
ช่วยกันสะท้อน นะคะ ใช่ นะครับ